หลายคนนะคะได้ยื่นมือให้ความช่วยเหลือในพิธีไว้อะไรคุณแตงโมนิดา
หนึ่งในนั้นค่ะคุณผู้ชมก็คือพี่ใหม่เจริญปุระนะคะ
พี่ใหม่เองเนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคมอยู่แล้ว

รวมไปถึงในพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมนิดา
พี่ใหม่เองค่ะก็ได้ส่งน้ำดื่มไปช่วยเหลือด้วยเหมือนกันนะคะ
คือจริงเนี่ยพี่ใหม่เองไม่ได้ตั้งใจจะบอกใครนะ
คือตั้งใจจะปิดทองหลังพระเลยนะ
แต่ว่าทางทีมงานพี่ก้องปียะเองเนี่ย

คือพี่ใหม่เนี่ยเขาส่งน้ำดื่มไปตลอดสามวันในพิธีไว้อะไรเลยนะคะ
เพื่อที่จะให้ทุกคนได้รู้พี่ก้องก็เลยโพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะ
จากพี่ใหม่จะเอาดอกไม้ไปวางไว้ที่ท่าเรือเพื่อไว้อะไรแตงโมแล้ว
ก็ยังส่งต่อน้ำใจในพิธีสำคัญของดารารุ่นน้องอีกด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ใหม่กันหน่อยค่ะ
อย่างแบบงานพี่โมงานน้องโมก็ส่งไปช่วยนิดนึงใช่ไหมคะ
อย่างที่ที่มันมันควรจะต้องทำนะคะเพราะใหม่ก็ทำอย่างนี้มา ยี่สิบ ปีแล้ว
แต่ว่ามันทำใหม่เพิ่งมาได้มาทำน้ำน้ำแร่เนี่ยสิบปี
แต่ก่อนหน้านี้มันจะส่งพวงหลีดหรือไปไปร่วมด้วยในงานหรือ
ก็ทำอะน้องแจ๊คเพราะว่าเราเราคิดว่าเราทำแล้วเราเกิดความสุขเราก็ทำ อืม

พี่ใหม่เองก็ไม่ได้อยากจะออกมาพูดถึงประเด็นนี้สักเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ
แต่ว่านี่ก็ได้ชี้แจงผ่านบันเทิงไทยรัฐไปแล้วนะคะ

เทิงไทยรัฐก็เลยถือโอกาสอัปเดตละครเรื่องใหม่ของพี่ใหม่กันบ้างนะคะ
หลังจากแม่ย้อยร้อยแรงม้าของเรา
เคยสร้างปรากฏการณ์เมื่อสามปีก่อนจำได้ไหมปังมากนะ

เป็นแม่ผัวที่ดิฉันไม่อยากเจอแบบนี้

กับบทบาทแซ่บในละครเรื่องสาบซ่อนรัก

นี่พี่แหม่มคัชริยาค่ะ

โอ้โหปล่อยของกันสุดพลัง
บทเนี่ยนะแตกต่างจากเรื่องกรงกรรม
แต่ความเข้มข้นไม่แพ้กันเลยค่ะ

เตรียมท่องชื่อนางหงเอาไว้ด่าได้เลย
เตรียมไว้เลยไว้รอดูนางหงกันได้เลยนะจ๊ะ
สิงหาคมนี้แน่นอนค่ะ สิงหาคมนี้เพราะว่าตอนนี้ไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
พี่ใหม่ก็แบบโอ้โหอยากเปิดแชมเปญคอยเลยนะคะ
ด้วยความที่ดีใจแทนพี่ปิ่นดีใจแทนทีวีซีน้องฟิลแล้วก็ทีมงานทั้งหมดเพราะว่า
เอ่อนักแสดงทุกคนทุ่มเทแรงกายแรงใจ

เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้เสียชื่อตัวเอง
หรือว่าแฟนคลับจะต้องมานั่งเสียใจอะไรอย่างนี้
แต่ว่าอย่าเกลียดใหม่ละกันนะคะ

แบบว่าอยากร้องไห้อยากจะร้องไห้คือแบบ ถ้าย้อนกลับไปยังในใจ
ฉันควรเล่นไหมเนี่ยฉันเครียดมาก เครียดมาก ชื่อหงค่ะ
แฮชแท็กแม่ แม่หงใช่ไหมคะ นางหง มังกรค่ะ ค่ะนางหงเนี่ยค่ะ เดี๋ยว E แล้วกันนะคะ A B C E O อารมณ์ดี
ชื่อหงส่วนสรรพนามนำหน้าแล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันเดี๋ยว